อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะไปดูคลิปรถพ่วงทำล้อหลุดบนถนน
ล้อหลุดปุ๊บมีชายคนนึงวิ่งตาม
คุณผู้ชมเห็นแล้วคงคิดว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของรถพ่วงที่ล้อหลุดแน่ๆ

ตอนต้องตามล้อข้ามถนน

หลุดออกมาแบบนี้น่ากลัวเมื่อวานเพิ่งเป็นข่าวไปไง ใช่

นี่แล้วไม่ใช่ล้อเล็กด้วยนะคะ

ในคลิปเนี่ยเห็นชายเสื้อดำคนนี้ก็ไล่ต้อน
ล้อรถบรรทุกให้ข้ามถนนไปยังฝั่งตรงข้ามที่เป็นป่ากก
แล้วก็ผ่านรถที่สัญจรไปมานะคะหลายคัน
ซึ่งเพจดังก็ได้นำคลิปนี้จากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมาแชร์
พร้อมข้อความรถพ่วงล้อหลุดวิ่งตามสุดชีวิต
ซึ่งเมื่อชาวเน็ตได้เห็นก็พากันคิดว่า
รถตู้สีขาวที่เปิดไฟกระพริบเนี่ยคือรถต้นเหตุ
แล้วก็คิดว่าชายที่กำลังไล่ต้อนคือเจ้าของรถ

ติดตามเรื่องนี้ไปยังคุณวันลบเจ้าของคลิป
บอกว่าชายที่ไล่ต้อนล้อรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเจ้าของรถค่ะ

เหตุเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเวลา สิบเอ็ด โมง
บริเวณคลองส่งน้ำย่านบางพลีบางบ่อ

ก็เลยนำคลิปนี้เนี่ยมาเตือนให้ขับรถกันด้วยความระมัดระวังนะคะ
ก็ถือว่ามีเป็นพลเมืองดีจริง ๆ แล้วก็ อยากจะไป saveอืม
เนี่ยล้อ พยายามจะกันแล้วก็แบบกันรถว่าระวังอย่างนี้นะ

เป็นล้อรถกระบะดีที่ไม่ใช่รถพ่วง

แล้วตอนเช้ามืดขับรถมาทำงานตอนเช้าอะ

จังหวะไฟหน้ารถที่ฉันสาดไปนี่คือแบบล้ออยู่ห่างประมาณสัก

ต้องหลบนะคือคือดิฉันก็มองซ้ายขวาแหละไม่เห็นรถเลยรีบหลบ
เพราะว่าไม่กล้าชนจริงคือขับตรงไป

ถ้าชนมันกระเด็นเข้าหน้ากระจกรถแน่
แล้วก็เห็นรถที่แบบล้อหลุดจอดอยู่ข้างทาง
เขาก็ยืนมองด้วยความแบบ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะออกมาไม่ได้ ทำอะไร
เพราะว่ารถวิ่งเร็วไงทางเลนตรงที่จะขึ้นทางด่วนเลนกลาง

ใช่ต้อง ระมัดระวังแล้วยิ่งเหตุการณ์เมื่อกี้แถวเอ่อสมุทรปราการบางพลีอะไรเงี้ยมากๆจริงๆ